ต่อไปนี้ค่ะขอร่วมอนุโมทนาบุญกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันหน่อย

เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพี่โน
หรือว่าพระอุดมอธิจิตโตนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
ด้วยการนี้เลยถ่ายชีวิตโคกระบือจำนวนสิบเจ็ดตัวค่ะคุณผู้ชม
คือหนึ่งในจำนวนสิบเจ็ดตัวนี่นะเขาบอกว่ามีเจ้ากระบือที่กำลังท้องอยู่ด้วยนะ

ซึ่งสาวก้อยเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพหลวงพี่โน๊ตลงในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยนะฮะ
้อยและพี่ตูนได้ร่วมถวายปัจจัยเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพี่โน๊ตค่ะ
เพื่อถ่ายชีวิตโคกระบือที่กำลังจะถูกฆ่าสิบเจ็ดตัว
หนึ่งในนี้มีกระบือที่กำลังท้องอยู่ด้วยนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่โน๊ต
แล้วก็ขอขอบคุณพี่มาร์ทค่ะที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้เราทั้งคู่นะคะ
คุณแม่เขาว่าแบบนี้ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่เข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้กันเยอะเลย
แล้วก็ขอให้ผลบุญครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้สาวก้อยแล้วก็เบบีในท้องสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงด้วยค่ะคุณผู้ชม
เป็นบุญใหญ่นะในการให้ชีวิตนะสิบเจ็ดตัว